แค่ลูกจ้างเขาก็ถอยหายไปวันวันหนึ่ง
ยกมิเตอร์นะ

เมื่อกี้ก็ไม่มีเมื่อกี้
เยอะ ไม่เป็นที่ข้างมันจะผ่าน
ลูกกระโดดตามเลย

เมื่อกี้ก็ไม่มีเมื่อกี้
เมื่อกี้ก็ไม่มีเมื่อกี้
เมื่อกี้ก็ไม่มีเมื่อกี้

เมื่อกี้ก็ไม่มีเมื่อกี้
เมื่อกี้ก็ไม่มีเมื่อกี้

เมื่อกี้ก็ไม่มีเมื่อกี้
เมื่อกี้ก็ไม่มีเมื่อกี้
เมื่อกี้ก็ไม่มีเมื่อกี้
เมื่อกี้ก็ไม่มีเมื่อกี้
เมื่อกี้ก็ไม่มีเมื่อกี้
ครั้งแรกไปเตือนวันที่สิบสี่เราก็บอกป้าว่าเอ่อ
ป้าคะยังไม่ได้ชำระค่าน้ำนะที่แรกเราเรียกว่าพี่ไม่ได้เรียกว่าป้า
พี่เขายังไม่ได้ชำระค่าน้ำนะคะก็เออเขาแบบยังไงเขาก็พูดว่า
กี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเนี่ยมันมีสองเดือนกับสามเดือน
รบกวนไปชำระให้หนูด้วยนะก่อนวันที่ยี่สิบห้าค่ะ
ก่อนวันที่ยี่สิบห้าเพราะว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้า
หนูเช็คว่าป้ายังไม่ได้ชำระ เดี๋ยวหนูจะมาใหม่คือหนูต้องมาตัดนะ
หนูก็บอกเขาไปแล้วแล้วทีนี้ยี่สิบห้าหนูก็เช็ค
เขายังไม่ได้ไปจ่ายหนูมาบ้านเขาอีกทีวันที่ยี่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดหนูก็บอกว่าเนี่ยหนูต้องมาตัดน้ำแล้วนะ
ต้องมาตัดมิเตอร์แล้วนะคะต้องมาตัดมาดแล้ว
ค้างชำระประปาเร่งมาแล้วก็เขาก็แบบไม่ยอมให้ตัดนู่นนี่นั่น
เขาก็พูดเขาก็แบบว่าเขาก็อ้างพูดของเขาอะ
แล้วก็แบบอ่างั้นไม่เป็นไรนะป้าหนูให้โอกาสป้าอีกทีนึง
วันพรุ่งนี้ รบกวนให้ป้าไปจ่ายให้หนูหน่อย
เพราะป๊าป๊าเขาเรียกหนูมาค่ะแล้วเขาก็นั่นแหละก็เหมือนเดิม
ก็อ้างเหมือนเดิม ก็แบบเช็คยังไม่เข้าเช็คเช็คลูกอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็หนูก็บอกอันนี้หนูไม่รู้จริงหนูไม่รับรู้
เพราะว่าหนูได้รับงานมาแบบนี้คือเขาให้มาตัด
แต่เขาเร่งให้มาตัดเพราะว่ามันหมื่นกว่ากับสองพันกว่าบาท
อ่าแล้วหนูก็บอกว่าพรุ่งนี้นะป้าถ้าป้าไม่ไปจ่ายก่อนเที่ยง
หนูคงมาตัดนะคะหนูก็พูดอย่างนี้แล้วหนูก็ไป แล้วพรุ่งนี้เช้า
ประมาณเช็คงานแล้วแหละประมาณบ่ายบ่ายสองหนูก็ไปหาเขา
แฟนหนูเขาพูดกับหนูไว้แล้วว่าบ้านนี้ต้องมีปัญหา
เพราะเมื่อสองปีที่แล้วแฟนหนูเคยไปตัดแล้วเขาหาไม้หามีดจะมาฟันแฟนหนู
สองปีที่แล้วนะแล้วก็ไม่เคยไปแฟนหนูตัดไปแล้วมิเตอร์ลูกนั้นอะ
แล้วก็ไม่เคยไปจ่ายแล้วอันนี้ขอใหม่ขอมาใหม่แล้วก็อันนี้ไม่ได้จ่ายอีก
เพราะว่าแฟนหนูบอกไว้แล้วว่าบ้านนี้ต้องมีปัญหาแน่ค่ะ
แล้วหนูอะไม่ตั้งใจจะถ่ายคลิปพี่อันนี้โมโห ไปถึงลงจากรถเลย
กำลังจะอ้าปากพูดกับป้า ป้า กำลังคิดไว้ในใจไง
งั้นป้าคุยกับหัวหน้าหนูให้หน่อยเออเดี๋ยวหัวหน้าหนูจะว่าอะไรอย่างเงี้ย
จะให้คุยกับหัวหน้าไงยังไม่ทันยังไม่ทันแบบ อ้าปากพูดเลยพี่
มึงอยากตัดมึงไปตัดเลยเออแล้วแบบด่าแบบเยอะมากอะ
แล้วก็อะไรนะ มันแบบ อีอะไรอีขี้ค่าอะไรอย่างเงี้ย
แบบมันมันแรงอะพี่แล้วแฟนหนูบอกอย่าเถียงนะ
เพราะว่าเราทำงานห้ามเถียงหลังจากคลิปเสร็จหนูก็ปิด
แล้วแฟนหนูก็ตัดน้ำตัดเสร็จแล้วตัดมาดมาแล้ว
แล้วก็กำลังจะขึ้นรถแฟนหนูว่าจดน้ำบ้านเขาด้วยนะ
จดมาห้าปีแล้วค่ะจดน้ำบ้านเขามาห้าปีแล้ว
เขาก็บอกแฟนหนูว่าพอดีมิเตอร์น้ำอยู่ในรั้วบ้านใช่ไหมพี่
ก่อนที่จะมาจดได้ต้องเข้าทางหน้าบ้านเขาแล้วมาจด
เขาบอกว่าต่อไปนี้มึงอย่ามาจดจดน้ำบ้านกูนะ
งั้นกูจะแจ้งความข้อหาบุกลุก
แฟนหนูก็เลยว่างั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมแจ้งแบบป๊าให้ย้ายออก
แค่เนี้ยค่ะ ก็เขาก็ด่าแล้วหนูก็ขี่รถออก
งงพี่แล้วมีคนที่เขาแบบรถที่แบบเอ่ออะไรนะ
ขนดินอะไรอย่างนี้ก็จอดกันอยู่เต็มเลยนะหนูก็อายนะ
แต่แบบก็ต้องทนอะเออก็แบบให้รีบตัดมิเตอร์เสร็จแล้วก็ออก
พี่หนูอธิบายมาสองรอบแล้วคุณไม่จ่ายค่าน้ำคุณ
ก็ต้องโดนยกมิเตอร์อะพี่ที่ไหนเขาก็เป็นแบบนี้แหละ
ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเราอยู่ดีเราไปตัดเลย

มาจริงจริงน่ะเขามาเขามาบอกว่า เขามายกเขาจะมาตัดมิเตอร์มิเตอร์น้ำ

ไม่ผ่านอะเนอะเออแล้วทีนี้ว่าไอ้เขาบอกว่าสอง
อ่ามันมีครั้ง ใบหนึ่งสามเดือนอ้าวผมก็ไปจ่ายสามเดือนแล้ว
สามใบสามสามเดือนผมจ่ายแล้วตอนนี้มันมีอีกใบหนึ่งสองเดือน
เขาก็บอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้มันมันยิงแล้วเมื่อวานนี้แหละ
มันผ่านเที่ยงแฟนเขาก็บอกประมาณเที่ยง
อันนี้ไอ้ทางเนี้ยบอกว่าอีหนูให้ป้าสักเที่ยงนะไม่ค่อย
มาดู มันคนละเรื่องกัน เขาพูดอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวกับเขา
เขาพูดอย่างนี้ไม่เกี่ยวคือยังไงครับ ไม่คือเขาบอกเขาไม่ฟังไง
เขาพูดคำเดียวว่าเขาไม่ฟังมันไม่เกี่ยวกับเขา
ถามว่าคุณเคยจนไหม แฟนเขาก็คนเราอะนะหูอื้อ
หูแกเนี่ยหูแกไม่ดี หูแกไม่ดีเขาผ่าจนทั่วตัวแล้ว
ก็เลยบอกว่าไอ้ทางนี้พูดอยู่อย่างนี้นู่นนั่งอยู่นู่น
โต๊ะนู่น ก็พูดอย่างเงี้ยเขาจะมายกมิเตอร์ ครับ เออ
เขาก็ทีแรกเขาก็บอกเอางั้นให้เขายกไป ไอ้คำว่ายกไปอะ
สักบ่ายโมงได้ไหมขอสักบ่ายโมงหรือเที่ยงเนี่ยแหละ
ก็จะผ่านดูที่ว่าถ้าเช็คเช็คเนี่ยของลูกบ้านเนี่ย
เขาก็จ่ายเป็นเช็คก็มี เอาเราก็เอาเช็คไปเข้ามันก็ฉีกค่อม
คำว่าฉี่ค่อมเนี่ยมันก็กว่าจะเบิกได้ก็เป็นอาทิตย์
มันไม่ใช่เดิมวันนี้แล้วพรุ่งนี้ได้หรือเมื่อไหร่
แล้วใครบอกว่ายกยกเอา แฟนอะเขาบอกว่าอยากยกอยากยกยกไป
ครับจากนั้น อ่าอย่างนั้นถ้าไม่ไม่คุยกันไม่รู้เรื่องก็
ยกไปอยากยกยกไป ถ้ายกไปคุณทำไมโดนผ่านหน้าบ้านเราขนาดนี้
คุณก็เดินอ้อมมาหน่อยสิ คุณก็เห็นทางเข้าออกอยู่
ผมไม่พูดผมก็เฉยๆเอาเขาทำอยากงานทำก็ทำไป
ถามอย่างเราเนี่ยมาอย่างคุณมาบ้านผมคุณต้องบอกไหมมีธุระอะไร
ขอผ่านหน้าบ้านหน่อยได้ไหม หันเข้าไปทำอันนู่นนี่ ไม่พูด
ไม่ถามไม่อือไม่เออป้าเขาแกก็คนเราก็มีความเดือด
อยู่ในตัวทุกคนมันมีความเดือด เออไม่ว่าใครหรอก
น้ำมันมากมันก็เดือด มันก็มีเดือดขึ้นมาเขาก็ว่าเอา
เอามึงอยากยกยกไป แล้วไงต่อครับ เออก็ว่าเอาแกไม่เคยจนมันก็ช่างมัน
เห็นว่ามี เออ มีทั้งช้างยิ้มมีทั้งเอ่อเป็นขี้ข้า อันนั้นอันนั้นน่ะมัน
แกก็อย่างว่าแหละคนมันเคยติดปากขนาดลูกเต้าแกด่าหมดเนี่ย
ลูกแกยังด่าผมยังโดนด่าเลยแม้แต่ลูกเลยอันนี้ยังว่า
เขาคนไม่รู้ใจก็หาว่าแก ใจร้ายแต่ปากแกน่ะร้ายแต่ใจแกน่ะดี
แล้วเยี่ยมลองมาสัมผัสกับแกดูมั่งว่าแกเป็นคนยังไง
ขนาดคนที่เมื่อกี้ที่เขามาทำข่าวน่ะเขายังพูดเลย รถมันชนตรงเนี้ย
เขามาเขาบอก ผมก็รู้นิสัยป้าดีว่า เขาปากร้ายแต่เขาไม่มีอย่าง
อะไรนี่โวยวายเสียงเขาโวยวายอย่างนั้นแต่เขาก็ยอมรับว่าเขา
เสียงดังเพราะว่าแกหูอื้อหูตึงเหมือนกับคนหูตึงผ่าตัดมากมาก
หูตึง อืม แล้วเห็นเห็นบอกว่า เห็นเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ประมาณหลาย
ปีแล้วเราก็เคยมีปัญหาแบบนี้กับกับกับ มันตอนนั้นมันนานแล้ว
แล้วผมก็จำไม่ได้แล้วอะมันจำไม่ได้แล้วและอย่างหนึ่ง
ไอ้คำว่าตรงเนี้ย นั่นก็แสดงว่าไอ้คนนี้อีกคนนี้
สิ ใช่ไหม อ่าก็คนนี้สิ ก็แฟนเขาเนี่ยทำอะไร
เขาไม่เคยไหมเขาเคยมาถามผมมาสักคำ เออลุงขอผ่านหน้าบ้าน
เที่ยวไหม มาถึงจด พาเขาไปเลยแล้วหมาผมอยู่อย่างเงี้ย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
ตวงเป็นพัน คุณมีเป้มาคุณยัดใส่กระเป๋าไปทำไงอะ
แล้วผมไปจับมือใครได้อะ ไปแจ้งความตำรวจก็ต้องถามดิ
เห็นบอกว่าเรานี่จะแจ้งความเขาบุกรุก เอ้าใช่ผมต้องเอาตรงนี้แหละ
แล้วตอนนี้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วครับ ตอนนี้เขาต้องเอาอ่า
ผมคุยกับพี่พี่หน่อย พี่หน่อยก็บอกว่า อันเนี้ย
มันไม่ใช่ของของกรมประปาโดยตรงมันเป็นของทรัพย์
ผมก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไงผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
อย่างที่เขาพูดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ครับเพราะเราไม่ได้อยู่ในวงการ
ครับ แล้วก็แฟนเขาก็เลยบอกไปที่โรงพักโรงพัก
กรมประปาเพื่อจะ เอาใบกรมประปาเนี่ย

มาถึงเนี่ยผมเขาเขายังไม่เจอแฟนผมเขาเขา
คนเราไม่สบายเขาก็ต้องนอนเข้าไปนอน
ผมก็เห็นแล้วผมบอกเออตายหาแล้วว่าเอาไงวะ
เขามาจะยกเขาบอกมาถึงก็ขอยกมิเตอร์แล้วผมก็เดินเข้าไปตามแฟนแฟน
เขาบอก เอ้า แล้วเขาคุยไม่รู้เรื่องเหรอ เขาก็ออกมาเจอ ครั้งนี้ก็บอกว่า
หนูไม่รู้ หนูไม่เข้าใจอะ มันเรื่องของ ของคุณ อืม เอ้าคนเรา ป้าก็เลย
นะมันก็มีอย่างที่ผมบอกอะมันมี จุดโมโหน่ะ
โอ้โห บอกไปตั้งแต่ วันที่ยี่สิบเจ็ดมั้งเขามาเที่ยว
หนึ่งแล้ว พอแล้วมา ยี่สิบเก้าเมื่อวานนี้อืม มาเจอแล้วมันไม่ใช่
ยังไม่ชนถึงวันที่เจ็ด ถ้าชนที่เจ็ดน่ะเออถ้าผมไม่ไปจ่าย
หรือว่าอย่างนั้นคุณมาเอาได้เลย